ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นร้อนที่เกาะติดกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เข้าไปตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายและบริเวณโดยรอบ

ทั้งวันวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
เริ่มต้นตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ความเคลื่อนไหววันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตีห้า
ตำรวจวางกำลังนำรถควบคุมผู้ต้องหาไปเตรียมพร้อม

ตรงบริเวณตั้งแต่ประตูทางเข้า สี่ ห้า หก และ เจ็ด

เพื่อไม่ให้ศิษยานุสิตเข้าไปในพื้นที่วัด
ส่วนบรรยากาศภายในวัดพระธรรมกาย
เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
นำอุปกรณ์สำหรับพักค้างคืน
เข้าไปเพิ่มเติมให้กับศิษยานุสิต
เพื่อให้ได้พักผ่อนบริเวณใต้ถุนอาคารร้อยปีลูกโลกซึ่งอยู่ในพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ต่อมาแปดโมงเช้าค่ะคุณผู้ชม
ศิษยานุสิตและพระสงฆ์นำแท่งปูนไปวางปิดบนสะพานข้ามคลองสาม
บริเวณทางเชื่อมประตูสี่ทางเข้าจากถนนมอเตอร์เวย์
เพื่อป้องกันเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปภายในพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ของวัดพระธรรมกาย
นาฬิกาสิบนาทีพระสงฆ์ไปเจรจากับตำรวจ
ที่ด่านคัดกรองบุคคลบนถนนเรียบคลองแอน
เพื่อขอให้ศิษยานุสิตที่อยู่ด้านนอกเข้ามาในพื้นที่วัดแต่ไม่ได้รับอนุญาต
ทำให้นี่แหละค่ะ เกิดภาพอย่างที่เห็น
ศิษยานุสิตเกิดความไม่พอใจเกิดการปะทะกันขึ้นจนทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นก็ถอยร่นกันออกไปนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาล
จากนั้นอีกสิบนาทีสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง
ศิษยานุสิตต้องการใช้พื้นที่บริเวณถนนเรียบคลองแอนฝั่งตะวันออก
แต่ตำรวจไม่อนุญาตทำให้ทั้งสองฝ่ายปะทะกันอีกรอบค่ะ

พ่อก่อนครับ พี่ทอง ไปเลย
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศวุ่นวายนะตอนนี้นะคะ ด้านหน้ามีพระหลายรูปนะคะ ที่ล้มลงอยู่ด้านข้างขวามีขวาขวาอันนี้นะ หูฟัง นี่แหละค่ะคุณ
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมครับแปดนาฬิกาสิบหกนาทีมีกระแสข่าวว่าการ
ไฟฟ้าจะตัดกระแสไฟของวัดพระธรรมกายและเมืองแก้วมณีในเวลา สิบนาฬิกา
ซึ่งทางวัดก็ได้เปิดเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าไว้
การรับมือและประกาศให้ทุกคนใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด
ซึ่งจากการปะทะกันเมื่อช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกา
ทำให้ตำรวจต้องเพิ่มกำลังตรงบริเวณที่เกิดเหตุกระทบกระทั่งนะคะ
เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
ขณะที่ศิษยานุสิตนำเต็นท์ไปกางที่บริเวณถนนเลียบคลองแอน
เพื่อเตรียมผลักดันตำรวจให้ออกนอกพื้นที่ในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ซึ่งตำรวจได้ตั้งแถวเพื่อเตรียมลุกคืบ
โดยใช้การเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเพื่อกดดัน
ซึ่งพระสงฆ์ได้ขอให้ศิษยานุสิตนำเต็นท์กลับมาที่เดิม
เพราะกลัวว่าจะเกิดการปะทะกันขึ้นอีก
ศิษยานุสิตก็ยอมนำเต็นท์กลับไปไว้ที่เดิมค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเดินทางไปที่วัดพระธรรมกาย
เจรจากับพระมหานพรปุญญชโย
ผู้ช่วยผู้มนุยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
เพื่อขอให้พระสงฆ์และศิษยานุสิต
สวดมนต์อยู่บริเวณทางเข้าประตูห้าและหก
ถอยร่นเพื่อหลีกเลี่ยงการประทักกับตำรวจ
โดยพระมหานพรออกมาเปิดเผยกับสื่อถึงกระแสข่าว

ทำให้พระสงฆ์และศิษยานุสิตได้รับความเดือดร้อน
เพราะถึงแม้วัดจะมีเครื่องปั่นไฟก็จริง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพระมหานพรกันหน่อยค่ะ เรื่องของการ
ว่าไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้าภายในวัดพระธรรมกายแต่อย่างใด
และทั้งหมดนี้ค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตลอดทั้งวันนี้ภายในพื้นที่วัดพระธรรมกายนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็คงต้องรอดูท่าทีของทั้งสองฝ่ายต่อไปค่ะ
ด้วยเหรอ